คุณผู้ชมส่งความคิดเห็นในเรื่องที่คุณชูวิทย์ตีแสกหน้ามาคิดเห็นอย่างไร แล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ของท่านนะคะ เราจะได้ติดต่อกลับได้ ข้อความไหนถูกใจเราคัดเลือกมาสามรางวัล มอบเสื้อให้เลยสามตัว รางวัลละหนึ่งตัวนะคะ
แจกกันตลอดต่อเนื่องเดือนสิงหาคมค่ะ
เอาล่ะวันนี้เราคงเริ่มต้นกันเรื่องที่เป็นประเด็นในโลกโซเชียลด้วย
แล้วก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับคนในแวดวงที่เป็นข้าราชการอีกแล้ว
ครับคือคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
นี่ยุคอะไรยุคทหารยุครัฐบาลคอสช.
และหลังคุณสังเกตไหมจะไปโจมตีทหารหรือเปล่า
ทำไมมีแต่ข่าวทหารทำร้าย

ทหารทำร้ายไปจนทหารเกณฑ์โดนซ้อมตายนะครับ
เป็นทหารยิงนี่สิบเอกที่มธบสิบเอ็ดเขตดุสิต
แถบนั้นพลทหารทั้งนั้น
แล้วปรากฏว่าในค่ายทหารส่วนมากอย่างนี้ก็มีค้าขายกันนั่นแหละ

แล้วก็ไปทับเส้นกันเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันก็เหมือนตลาดธรรมดานี่แหละครับ
ปรากฏว่าก็ไปเมียไปฟ้องผัวผัวเป็นสิบเอก

พอเล่นลงเล่นเหล้าเข้าไปแอลกอฮอลเข้าไปก็ของขึ้นนะครับ
เอาปืนไปยิง คนที่มาขัดแย้งเรื่องการค้ากันเนี่ย
วันนี้ก็ที่ ท่าน พลตำรวจโทสานิตท่านบอกไม่เกี่ยวนะ
อย่าไปพูดถึงทหารมันเป็นเรื่องของตัวบุคคล
ทีนี้หลังนั่นจำได้ไหมเรื่องจาปูนะครับ

ทีนี้ท่านผู้ชมครับเราต้องแบ่งเป็นสองเรื่องเสียก่อน

เรื่องแรกเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับคดีอาญา
ถ้าเรื่องเกี่ยวกับคดีอาญาก็ว่าไปทำผิดกฎหมาย
ถูกไหมครับเอาปืนไปยิงเขาบาดเจ็บสาหัส
หรือว่าทำร้ายร่างกายใครมันเป็นคดีอาญาก็ต้องจัดการ
ส่วนเรื่องที่วันนี้ผมอยากจะพูดเนี่ยคุณนิวครับ
เพราะวันนี้เรื่องเยอะผมต้องพูดให้เร็วหน่อย

ผมอยากให้ดูคลิปนี้คือเราขับรถคุณนิว
คุณนิวขับรถบนถนนเนี่ยมันเฉียวชนเนี่ยเรื่องปกติไหม

อุบัติเหตุไม่ใช่ตั้งใจชนก็ไม่ได้โอ้โหตั้งใจกว่าคุณข้างหน้าจอด
ข้างหลังเขาก็จอดจอดไปเขาเบรกไม่ทันก็ชนนะครับ
มีประกันไหมมีประกันก็เรียกประกัน
แต่ปรากฏว่าทหารคนนี้ยศก็ไม่ใช่น้อยนะ

เรืออากาศตีทหารอากาศ

คุณคนนี้เป็นลุงอายุเจ็ดสิบกว่า

อายุเจ็ดสิบกว่าลูกเป็นสัตวแพทย์

ชกไปไม่ยั้งนะครับ

ที่เมื่อสักปีนั้นออกมาแล้วเห็นไหมผมขาวเนี่ย

ทั้งหัว ยังอยู่ในรถนี่แหละมาต่อยผมทำไม ยังอยู่ในรถอยู่ด้วยด้วยนะคะ
ลุงก็ถามแล้วมาต่อยผมทำไม
ก็เดี๋ยวก็เรียกประกันนะครับทางเรืออากาศตีเขาอ้างว่าเขามีลูกเล็ก
ลูกเล็กอยู่ในรถเนี่ยนะเมียอุ้มอยู่หัวกระแทกเขาเลยโมโห
ถ้ามีลูกเล็กแล้วต้องทำอย่างนั้นถามว่าคนธรรมดาทำได้ไหม
คนธรรมดาทำยังไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวดูเอาเอาเอาโอ้โหแล้วไม่ใช่หมัดแต่ละ
อายุสามสิบกว่าเอง ก็ยังหนุ่มนะเทียบกับคุณลุงแล้วโอ้โหเรียกว่ามวย
กว่านี่มันรุ่นพ่อเลยนะครับไปทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
แล้วการขับรถเนี่ยมันก็มีประกันเฉียวชนกันมันก็เรื่องธรรมดา
ไม่ใช่ว่าโอ้โหเรื่องร้ายแรงถึงขนาดนั้นถึงจะมีลูกเล็ก
แต่ก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหคุณจะออกมาสั่งซัดไปเต็มเหนียว
มาทำอย่างนี้ได้ยังไงแหมผมเห็นแล้วเนี่ยนะท่านผู้ชมครับ
อันนี้ผมต้องพูดก่อนนะครับว่าเป็นรายบุคคล แต่ช่วงหลังๆเนี่ยผิดสังเกต ค่ะ
เพราะมีอยู่เยอะแล้วคนนี้เนี่ยถ้าเป็นพ่อใครใครก็จะยอม
นี่ลูกเขาเป็นสัตวแพทย์เขาก็ร้องเรียนเขาบอกอุ้ยไม่ไหว
ทำอย่างนี้มันเจ็บช้ำหัวใจเขาไม่อยากจะเปิดดูเลย
เปิดแล้วมันช้ำใจนะครับถ้ามีหน้าเนี่ยของถ้าทีมงานเปิดหน้าของคุณลุงที่ขับรถเนี่ยเนี่ยชัว
เฉียวแค่นี้เองนะคุณดูสิ แทบจะไม่รู้สึกนะแต่ก็อย่างว่าแหละมันชนนิดหน่อย อย่างนี้
อย่างนี้เหมาะสมไปอะไรรู้ไหม คุณนิวครับผมจะเปิดให้ดูว่า คือยังไงคะ
วินัยทหารคือทหารต้องอยู่กับวินัย ต้องมี วินัยครับ แน่นอนล่ะค่ะทหารต้องมีระเบียบวินัย
วินัยทหารเป็นหลักสำคัญสำหรับทหารทหารทุกคนต้องรักษาวินัยโดยเคร่งครัดอยู่เสมอ
ผู้ใดฝ่าฝืนถือว่าผู้นั้นกระทำความผิดตัวอย่างกระทำความผิดวินัยทหารมีดังต่อไปนี้
มีอะไรบ้างคะ ท่านผู้ชมครับเอาปากกาจดได้เลยครับหนึ่งดื้อขัดขืนหลีกเลี่ยง
ละเลยไม่ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาอันนี้ แน่นอนฮะ ข้อ อันนี้ สำคัญต้องปฏิบัติ
ที่สองไม่รักษาระเบียบความเคารพระหว่างผู้ใหญ่ผู้น้อยสามไม่รักษามารยาทให้ถูกต้อง
ตามธรรมเนียมทหาร สี่ก่อให้เกิดความแตกสามัคคีในหมู่ทหาร ห้าเกียจค้านละทิ้ง ค่ะ
ประพฤกษ์ไม่สมควรอันนี้โดนข้อเจ็ด อันนี้โดนข้อเจ็ดฮะเพราะ น่าจะเป็นข้อนี้ที่
อย่างนี้ถือว่าไปทำร้ายร่างกายประชาชน
คือทหารนี่ต้องรักประชาชนนะ
ยิ่งจะต้องทำให้ประชาชนรู้สึกอุ่นใจสบายใจ

เฉียวชนอายุเจ็ดสิบกว่า
ก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ข้อที่แปดไม่ไม่ตักเตือนสั่งสอนหรือลงทันผู้ใต้บังคับบัญชาที่
ทำความผิดตามโทสานุโทษ
ข้อที่เก้าเสพเครื่องดื่มของเมาจนถึงเสียกริยา
อันนี้ก็เคยมี จ่าปูจ่าปูที่

เรียนวินัยใหม่วินัยทหาร
ที่ทวีวัฒนาครับ โอ้โห
ต้องไปครับต้องไปเรียน
เอากันใหม่เลยถ้าทำร้ายคนถึงขนาดนี้แล้วคนอายุเจ็ดสิบกว่า
คนไม่ใช่แบบเออถึงแม้จะคนไม่ถึงเจ็ดสิบก็ทำเขาไม่ได้หรอกครับ
เพราะเขาเฉียวชนถึงแม้ว่าลูกคุณเนี่ยก็ไม่ได้ถึงขนาด
โอ้โหบาดเจ็บอะไรถึงบาดเจ็บก็ทำไม่ได้อยู่ดี

ซัดไปสี่ห้าหมัดไม่พอใจออกมาเอ้าซัดอีก

แล้วคนอายุเจ็ดสิบกว่าผมขาวซะอย่างนั้นคุณจะไม่รู้ได้ยังไง
เออลงมาต่อว่าเขาคุณขับรถยังไงเนี่ย
คุยกันก่อน มีประกันกันหรือเปล่ามีประกันเรียกประกันมา

ไม่ใช่ไปทำร้ายเขาอย่างนั้นครับอันนี้ผมก็ถือว่าไม่ถูกต้อง
ทหารนั้นท่านผู้ชมครับต้องอยู่กับวินัย

จะไปเอาตัวเป็นใหญ่จะรู้สึกว่าโอ้โหไปกด

อายุสามสี่นะ ตามข่าวเขาบอกอายุ สามสี่ นะครับ เออ ก็ ยังหนุ่มยังแน่นนะ ค่ะ
อย่างนี้ใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้ครับ
ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นคนในเครื่องแบบก็ตามก็ไม่ควรทำ
แต่ยิ่งเป็นคนในเครื่องแบบอีกยิ่งถูกจับตามองและถูกวิภาค
คนในเครื่องแบบมันก็ผิดแล้วล่ะครับ
นี่คุณมีวินัยทหารหรือเปล่า

ไม่ใช่ว่าคุณจะบอกตัวเองเป็นเรืออากาศตี
นี่คุณดูว่าสมัยก่อนเขามีเพลงทหารอากาศขาดรักเนี่ย
สงสัยนี่เป็นทหารอากาศแล้วขาดรักนะเนี่ย
สงสัยมีปัญหาเพราะคนทำร้ายอย่างนี้

ขับรถชนขับรถผิด
จราจรหรืออะไรหรือชนแค่นี้ แล้วคนนั้นโดนอะไร ใช่นิดเดียวเอง ต้องโดนหนักสิคะเพราะว่าทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายด้วย
ไม่ได้ทะเลาะเขาไปซัดผมซัดลุงคนนี้อย่างเดียวเลย

คุณเปิดประตูเข้ามาแล้วก็ซัดเข้าไปซัดเข้าไปซัดเข้าไปอย่างนี้

มันเกินไปมันเกินไปครับ
เป็นพ่อเป็นแม่ใครใครจะทำอย่างนี้
คุณทหารคนนี้เรืออากาศตีคนนี้มีลูกไหม
ถ้าลูกโตขึ้นมาแล้วเห็นพ่อโดนซัดอย่างนี้

โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนั่งอยู่ในรถเฉย
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ถนนพระบรมราชชนนีในกรุงเทพนี่แหละครับ

เส้นนี้รถเยอะแต่ว่าทางผู้บังคับบัญชาของเรืออากาศตรีคนนี้
เห็นว่าโทรมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับกรณีนี้

เรื่องของกระบวนการลงโทษก็เป็นไปตามวินัย

คือลุงเนี่ยโดนปรับสี่ร้อยขับรถโดยประมาท
โอเคขับรถโดยประมาทเฉียวชนกัน

มันจะไปอะไรกันหนักหนาประกันก็มี
แต่การที่คุณทำอย่างนี้เรืออากาศตีเนี่ย

ส่งไปศึกษาเรียนวินัยใหม่ครับ
ต้องรับครับผมเชื่อว่าทหารทุกคนที่ไม่มีวินัย
ไม่รู้จักวินัยเก้าข้อนี่แหละครับ
ข้อเจ็ดใช้กิริยาประพฤกตัวไม่เหมาะสมเนี่ย

ถ้าไม่ไปเนี่ยอย่างนี้นี่ไม่ไหวครับ
ประชาชนเห็นอย่างนี้มันหมดเลยครับ

แต่ทหารทุกคนต้องมีวินัยเพื่อแสดงถึงสถาบันนะครับ
ที่คนใดคนหนึ่งไปปฏิบัติตัวเนี่ย

มันต้องส่งเสียผลถึงสถาบันแล้วล่ะครับ
สถาบันทหารคือสถาบันที่ต้องคงอยู่นะครับ
พวกเราก็เราต้องรักอยู่แล้วล่ะครับอาหาร
แต่ว่าทหารอย่างนี้ไม่ไหวครับ
แล้วไอ้ที่ไปยิงกันในแฟลต์ทหารอีก

ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ

เรื่องเบรกถัดไปเนี่ยอย่าเปลี่ยนเลยนะครับ ข่าวเด็ดของผมล่ะครับ เพราะว่า
ไม่มีใครรู้ข้อมูลต่างเหล่านี้ว่าทำไมยาบ้าเนี่ยถึงทะลักเข้ามาถึงในประเทศไทย
เท่าไหร่แล้วรู้ไหมครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านเม็ดแล้วครับ
มากขนาดนี้มันเพราะอะไรจะแก้ปัญหาอย่างไรตามกันต่อสักครู่เดียวในชีวิตตีแสกหน้าค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
มาคุยกันต่อกับคุณชูวิทย์นะคะ ช่วงนี้จะตีแสกหน้าเรื่องยาเสพติด
ถามว่าพูดกันอีกแล้วเหรอ ไม่พูดได้ยังไงคุณผู้ชมปัญหาระดับประเทศขนาดนี้

จำนวนจับยาเสพติดเท่าไหร่ถ้าตอบถูกผมเนี่ย
ผมเดี๋ยวส่งเสื้อไปให้ต่างหากเลยหนึ่งตัว

จับยาเสพติดของปีนี้เดี๋ยวผมพูดให้ฟัง
แล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านเม็ด

ขอดูสถิติเลยคุณผู้ชมคุณชุวิตรวมไว้ให้ดูแล้ว

มีเนี่ยมันเป็นข้อมูลวงในนะครับแต่ผมคงจะ

ปี ห้าแปด เราจับได้ แปดสิบเจ็ด ล้านเม็ดนะครับ
ปีห้าเก้าเราจับได้เก้าสิบเจ็ดล้านเมตรนะครับ
ปีหกศูนย์จับปลาไปได้ร้อยแปดสิบเก้าล้านเม็ดแล้วล่ะครับ

ในประเทศไทยถึงเกิดเหตุการณ์ว่าทำไมเอายาบ้ามาเยอะอย่างนี้
เมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคุณนิวทราบไหมครับท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าจะจับไปเท่าไหร่ที่
ยาบ้านะร้อยแปดสิบเก้าล้านเมตรเนี่ย

ปีหกศูนย์ทะลักเข้ามาในประเทศไทย
ถึง๑๘๙ล้านเม็ดยาบ้า

เมื่อวันที่สิบเก้าจับได้เท่าไหร่

ที่ลำปาง ที่ลำปางนะครับ

หลังจากนั้นแล้วมาจับได้ที่อายุทยาอีกเท่าไหร่

เฉพาะที่ว่าภายในเดือนนี้
ก็โดนไปแล้วสี่บวกหกอายุทยา
วันนี้บวกอีกสี่ สามล้านเมตร

กำลังการผลิตที่ส่งเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย

ปัจจุบันปีนึงเนี่ยที่เขาผลิตเนี่ย

ล้านเมตรที่กำลังทะลักเข้าไปสู่ในประเทศไทย
โรงงานยานรกต่างเนี่ย
ที่อยู่ในอยู่ในดินแดนที่เรียกว่า

สามเหลี่ยมทองคำ
สามเหลี่ยมทองคำในสมัยหนึ่งเนี่ยปลูกฝิ่นปลูกอะไร เยอะนะครับ ค่ะ
แต่ปัจจุบันหันมาผลิตยาบ้านะครับ

นะครับ รวมไปถึงตัวจีน กัมพูชา
ใครก็รู้จักฝรงฝรั่งรู้จักกันดี
พื้นที่นี้มีแบ่งออกมาคือว้าเหนือ

ว้าเหนือ ในพื้นที่ว้าเหนือแล้วก็ว้าใต้ ง่ายๆฮะผมไม่ต้องพูดให้ฟังเยอะนะครับ กลุ่ม ค่ะ
ว้าเหนือในพื้นที่ว้าเหนือก็คือมีสามกลุ่ม
กลุ่มตระกูลเป่าตระกูลเหวยและโกกั้งนะครับในว้าเหนือ
ส่วนว้าใต้เป็นพวกมูเซอร์กับอาคาอยู่
ทางบริเวณทั้งสองบริเวณนี้มีโรงงานยานรกคือท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจนะครับ

โรงงานยังไงโรงงานยานรกเนี่ยโรงงานยานรกเนี่ยมันเป็นโรงงานทันสมัย
โรงงานที่มีกำลังการผลิตมีการผลิตเม็ดมีบล็อกผลิตเม็ด
ไม่ใช่ผลิตทีละเม็ดทีละเม็ดอย่าไปเข้าใจอย่างนั้นนะครับ
มันมีน้ำยาเนี่ยผสมน้ำยาเคมีที่มาเป็นส่วนผสมเนี่ยมาจากอินเดียนะครับ
เข้ามาทางอินเดียพอเข้ามาแล้วก็เข้ามาฐานการผลิตโรงงานทั้งหมด
โรงงานที่ว่าเนี่ยนะจะว่าเหนือว่าใต้เนี่ยนะครับ
โรงงานการผลิตเป็นโรงงานแบบทันสมัย
มีระบบการผลิตมีผู้จัดการมีสายการผลิต
ค่ะคือมีเหมือนผลิตยาผลิตอาหารทั่วไปเลยนะคะ แอปเปิ้ลนะครับนี่คือยี่ห้อนะครับ
ระบบการผลิตที่ทันสมัยไหมมียี่ห้อมีโรงงาน
มีแผนกเซลล์นะครับแผนกขนส่ง
ถามว่าทำไมคำถามนั้นทำไมถึงทะลักเข้ามาที่ประเทศไทย

เยอะกว่าปีในอดีตเอาห้าแปดห้าเก้ามาบวกกันยังไม่ถึงเลยนะครับ
ถามว่าทำไมครับง่ายอย่างนี้ครับ
ปัจจุบันนี้ที่อเมริกาและที่ยุโรปเสพยาบ้ากันแล้วครับ
แล้ว เสพยาบ้าครับเมื่อมีความต้องการหลักเศรษฐศาสตร์ง่าย
สมัยก่อนเนี่ยยาบ้าเสกไปที่ไหนเพราะเป็นยาคุณภาพต่ำ
เขาเอาไอซ์ดีกว่า นะครับไอซ์นะฮะในในในคุกเขาเรียกพวกน้ำแข็งไอซ์ ค่ะ
เขาเอาไอซ์ดีกว่าคุณภาพความบริสุทธิ์มันเยอะกว่ายาบ้าไม่เอาหรอกนะครับ
อ่ากินไปขาหนึ่งก็กินข้างหนึ่งกินขาหนึ่ง
ปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยทางอเมริกากับทางยุโรปเนี่ยนิยมยาบ้าขึ้นมาแล้วครับ
หลักเศรษฐศาสตร์ธรรมดาโรงงานต่างเหล่านี้
ก็เริ่มผลิตเยอะขึ้นผลิตเยอะขึ้นผลิตเยอะขึ้น
ทีนี้ถามว่าที่จับไปได้เนี่ยสี่ล้านเมตรเนี่ยที่ไหนครับ
ที่หกล้านเมตรที่อายุทยาสี่ล้านเมตรที่ราม
ล้านเมตรนี่ที่ลำปางทั้งหมดเฉพาะจับเดือนเสร็จเนี่ย

และก็พม่าเพิ่งไปจับที่ท่าขี้เหล็ก
จับได้กี่เม็ดนะตกใจสามสิบล้านเมตร

ที่พม่าจับได้ สามสิบ ล้านเม็ดที่ท่าขี้เหล็ก

จะครึ่งร้อยแล้วค่ะ

คือประเทศไทยเป็นทางผ่านที่จะไปต่างประเทศต่อไปหรือเปล่าคะ?

นิยมครับตอนนี้นิยมยาบ้าพูดง่ายว่า
เริ่มแล้วนะครับเศรษฐกิจต่างนะครับ
ตรงบริเวณชายแดนซึ่งเป็นสีเทานะครับ
มีการตกลงกันตามบ่อนคาซิโนคือซื้อขายกันเนี่ย
คุณนิวท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะโรงงานยาบ้าต่างมีการผลิตที่ทันสมัยนะครับ
ทั้งหมดห้าร้อยล้านเมตรห้าร้อยล้านเมตร
ถามว่าทำไมทำยังไงมันก็ยิ่งปราบมันยิ่งเยอะยิ่งปราบยิ่งเยอะ
ตอนนี้ต้องเข้าใจแล้วครับว่าตลาดใหญ่เนี่ยไม่ใช่ประเทศไทยซะแล้ว
แล้วก็ไม่ใช่ประเทศแถบบ้านเรา ไม่ใช่กลุ่มคน เล็กๆแล้ว นะคะไม่ใช่ แล้วครับการ ขนเนี่ย
การขนเนี่ยขนไปสู่มาเลครับ
คือผ่านลงทางใต้ สู่มาเลครับไปที่หาดใหญ่ส่งที่มาเลฮะ
แล้วมาเลก็กระจายไปครับทางอินโดออสเตรเลียและข้ามไปทางยุโรปฮะ
ซึ่งปัจจุบันนี้ยาบ้าได้รับความนิยมก็คือยาบ้าไทยนี่แหละครับ
ซึ่งเอามาจากพวกกลุ่มทางกลุ่มว้าเหนือว้าใต้นะครับ
รัฐฉานที่เมืองปางซางเมืองลานะครับ
เมืองต่างเหล่านั้นเป็นฐานการผลิตโรงงานยาบ้า
ที่ทันสมัยมีกำลังงานผลิตกว่า ห้าพัน ล้านเมตร
ดังนั้นทะลักมาเท่าไหร่เนี่ยท่านสมหมายกองวิสัยสุขเนี่ย
ในตำรวจที่ปราบปรามยาเสพติดได้ปริมาณมากเนี่ย

ถามว่าปราบไม่ไหวแล้วเราจะตัดต้นตอนี้ยังไงครับ
เพราะว่าไอ้การที่มาขนเนี่ยคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
ที่มาขนเนี่ยนะฮะขนพวกสี่ล้านเมตรหกล้านเมตรสี่ล้านเมตร
นี่ใครขนนะ

สบายเนี่ย ถ้าไม่รอดก็

จะขนหมื่นเม็ดแสนเม็ดล้านเม็ดโทษเท่ากัน

คือโดนอยู่แล้วล่ะโดนประหารอยู่แล้วถามว่าทำไมขน
และไอ้พวกนี้ไอ้ต้นต่อมันจริงเนี่ยหมดไอ้ในคนนี้ไม่ขน
เฮ้ยมึงขนไหมโอเคมึงเอาไหมมึงเอาไหม
คือมันมีพวกรับขนการรับขนเนี่ยคือทำลายมันครับ
เหมือนกองทัพมดล่ะครับจะทำลายมันเท่าไห
มันก็มีคนมาอีกมันมีคนมาขนอีก
มีคนมาแทนที่ตำแหน่ง นี้ตลอด ถามว่าทำไมเราต้องทำยังไงครับ
ก็ท่านสมหมายถึงบอกไงครับว่าจะต้องไปที่ต้นต่อ
ไปที่ฐานครับไปที่คนที่มันเอาเงินใส่เข้าไปผลิต
โดยเฉพาะทุกวันนี้ผมบอกนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
คนเนี่ยขนเนี่ยตัดออกไปนะเวลามาผมเรียนให้ทราบเวลามา
คนขนเนี่ยนะมันมายังไงคุณนิวทราบไหมครับท่านผู้ชมทราบ
ที่การขนเนี่ยนะคะมันมายังไงอุ้ยมีหลายรูปแบบ
เพราะว่าอันนี้ผมฟังมาในคุก เขาใช้วิธีไหนคะ?
คุกเนี่ยเขาปล่อยของออกมาครับ ปล่อยของเวลาปล่อยของออกมาเนี่ย นะ
ปล่อยของออกมาเนี่ยประมาณสิบช่องทางแล้วกัน
โหคือกระจายออกไป ไอ้นี่ขนหก ไอ้นี่ขนสามไอ้นี่ขน
แปดไอ้นี่ขนสิบ เรียกว่ากระจายความเสี่ยง
คือมันกระจายไปถูกจับ ถูกจับ รอดรอดถูกจับ
มันมาที่สิบช่องทางมันไม่ได้มาขนมาแบบช่องทางเดียวนะครับ
ทางตำรวจเขาก็พัฒนาการเขาจับมาเขาก็ดักเอามาต่อ
คือจับต่อไปเรื่อยนะขยายผลแล้วพูดง่ายที่เขาเรียกขยายผล
แต่ปรากฏว่าทุกวันนี้เนี่ยมันทนไม่ไหวครับ
เพราะว่าทางสหรัฐอเมริกากับทางยุโรป
อย่างนี้เนี่ยสี่ล้านเมตรคุณนิวว่าเอามาขายที่แถวชุมชนไหนเหรอ?

ส่งออกครับส่งออกอย่างเดียวนะครับ
ฝรงฝรั่งไปที่ไหนอะมาท่องเที่ยวไปเจอยาบ้าของไทยอุ้ยถูกนะครับ
ไปเล่นไอซ์ไปถึงที่นู่นเท่าไหร่
กว่าจะไปถึงที่สหรัฐอเมริกากว่าจะไปถึงที่ยุโรป

ปัจจุบันนี้ปรากฏว่าสมัยก่อนยาบ้ามันคุณภาพต่ำเขาไม่เอา
นะฮะเขาเล่นยาของแพง
เคฟาติมีนนะครับ พวกไอซ์ นะครับพวกโคเคน ไอซ์ค่ะ
เดี๋ยวนะ ปัจจุบันนี้ปรากฏว่าถ้ามาลองของไทยแล้วเอ้ยดี
คือปรากฏว่าพอมันดีขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้ดีอย่างนั้นนะครับ
นี่ผมพูดเดี๋ยวจะไปเข้าใจว่าผมพูดว่ามันดี
คือพอไปเล่นปรากฏว่ายาบ้ามันถูก
อ่ามันถูกแล้วฤทธิ์มันแรง
ฤทธิ์มันแรงสี่ล้านเมตรหกล้านเมตร
ล้านเมตรเนี่ยคุณนิวว่าขายในประเทศเหรอ?
ไม่ใช่ครับมันส่งออกทั้งนั้นแหละครับ

โรงงานการผลิตต่างเริ่มทันสมัยเริ่มผลิตได้ปริมาณมากขึ้นนะครับ
การส่งออกการขนเข้ามามีคนพร้อมจะเสี่ยงมาหลายช่องทาง
คุณนิวครับ๑๘๙ล้านเมตรสังเกตตรงนี้สิครับ
มันเป็นข้อสงสัยที่ต้องหาคำตอบเลยนะครับ
ว่าคุณจับยังไงยิ่งจับยิ่งเยอะยิ่งจับยิ่งเยอะจากจับจากสิบเจ็ดเป็นเก้าสิบ
ปีนี้ปีเดียว๑๘๙ล้านเมตรยาบ้า

เกิดขึ้นเพราะว่าตลาดในต่างประเทศเนี่ยขยายเติบโตขึ้นก็มีความต้องการสูง

ถ้าประเทศไทยเป็นทางผ่านปัจจุบันเนี่ยแม้ก็ทางมีการจับกันทางเหนือ
ปรากฏว่าการขนถ่ายยาเสพติดใช้ลำน้ำโขงเป็นหลัก
นะครับข้อมูลต่างลึกต่างเหล่านี้ก็คงอยู่ที่ปศ.

เผลอทางตำรวจนี่เขาก็ดูรายการผมอยู่

แต่ผมสามารถจะบอกได้นะครับ
เพราะว่าใช้ขนส่งทางลำน้ำโขงมาเรื่อย

ลำน้ำโขงเข้ามาในบริเวณอีสานซึ่งย้อนเข้ามาครับ
คือเหนือเนี่ยสมัยก่อนเหนือใช่ไหม

พม่าเดี๋ยวนี้ไม่ขนเข้าไทยแล้วล่ะครับมันขนเข้าลาวก่อนนะแล้วลาววนมาทางไทยฮะ และ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องช่วยกันนะ แล้วค่อยลงใต้ เปลี่ยนเส้นทางคุณชูวิทย์เคยบอก ค่ะตัวเลขแบบนี้น่าตกใจอย่างน้อยๆเรามีข้อมูลแล้วว่าความต้องการยาเสพติดของต่างประเทศเนี่ยเป็นที่ต้องการมากขึ้นแล้วเรื่องของโทษล่ะบทลงโทษมันน้อยไปไหมมันไม่มีการจับผิดหรือเอาจริงหรือเปล่าเดี๋ยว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

ตั้งคำถามว่าถ้าเราสกัดกั้นยาบ้าต่างเหล่านี้เข้ามาไม่ได้
ประเทศไทยเป็นทางผ่านครับเพราะว่าไอ้พวกขนสี่ล้านเมตรหกล้านเมตรเนี่ย
มันคงไม่เอาไปขาย ตามสถาน บริการใน ชุมชนนะครับไม่ใช่ครับ ในชุมชนหรอกค่ะ
แต่ถามว่าเมื่อมีความต้องการเพิ่มขึ้นความต้องการมันมาจากไหน
คนไทยเสิร์ฟมากขึ้นเหรอไม่ใช่นะครับปรากฏว่าตอนนี้มันเป็นทางฝรั่ง
ยุโรป แล้วใช้บ้านเราเป็นทางผ่านอย่างนี้นะคะ
ใช้ประเทศไทยเป็นทางขนผ่านฮะขนผ่านไปมันเป็นช่องทางที่จะขนนะครับ
คือถ้าคุณไปเนี่ยในบริเวณถ้าคุณเป็นฝรั่งเนี่ยหรือว่าเป็นใครจะมาซื้อ
จะไปเดินแถบนั้นมันไม่ได้หรอกครับเพราะแถบนั้นเป็นกลุ่มกองกำลังของพม่า
ซึ่งการผลิตโรงงานผมยกตัวอย่างให้คุณท่านผู้ชมฟังนะครับ
โรงงานโรงงานที่บอกว่าอยู่ในกลุ่มที่สิบเอ็ดโรงงานเนี่ยนะอยู่ที่ว้าเหนือที่ผมบอกว้าเหนือว้าใต้เนี่ย
คือหกโรงงานนี้ทั้งหกโรงงานเชื่อไหมครับ
ผลิตแต่ยาบ้าครับยาบ้าล้วนครับ
ที่หมู่ที่โหปัง ที่ปังเหวยที่เมาที่ตังยานที่ปางซาง ที่ศพหลวย
ที่เนี่ยนะฮะผลิตยาบ้าล้วน
ถามว่า คิด เอาตามคิดเอาตามปกติฮะคุณนิวครับท่านผู้ชมครับอุตสาหกรรมหลัก ค่ะ
โรงงานมันจะผลิตนี่มันมีออเดอร์ไหมหรือมันผลิตไป
เท่าไหร่กูผลิต คิดทางเศรษฐกิจเนี่ย โรงงานก็ต้องผลิตตามออเดอร์ค่ะ
โรงงานยาเสพติดต่างเหล่านี้ก็เหมือนโรงงานผลิตสินค้าอย่างหนึ่งแหละครับ
เมื่อได้รับออเดอร์มีความนิยมชมชอบมันก็ผลิตทั้งวันทั้งคืน
ผลิตทั้งวันทั้งคืนผลิตยังไงให้เยอะผลิตยังไงให้มากถูกไหมครับไม่สนใจอะไรกูผลิตอย่างเดียว
ส่วนผลิตก็ผลิตไปส่วนขนอ้าวมีมา
พร้อมจะขนสามล้านเมตรห้าล้านเมตรมึงขนไป
และการขนเนี่ยคุณนิวต้องทราบก่อนนะฮะไม่ได้ขนตรงนะฮะ
ไม่ใช่ว่าขับตะบี้ตะบันมาจากเหนือลงใต้ไปเลยนะที่หาดใหญ่ไม่ใช่นะครับ ค่ะ
มาพักอยู่รอบกรุงเทพนี่เองครับท่านผู้ชมครับ
อย่างที่รามคำแหงอย่างที่อายุทยาอย่างที่ปฐุมอย่างที่นนท์อย่างที่สมุทรปราการ
มันเป็นพื้นที่รอบทำไมต้องมาพักอยู่รอบกรุงเทพ
ก็เพราะว่าเส้นทางต่างเหล่านี้มันไม่ได้มาทางเดียวมันมาสิบทาง
เรื่องนี้คือผมฟังมากับหูคือพวกนักขนต่างเหล่านี้มันเป็นหนึ่งในกองทัพมด
การขนของโรงงานต่างมันจะขนไปหลายสายมันไม่สามารถขนไปสายเดียว
มันขนไปสิบสายยี่สิบสายถูกจับไปเท่าไหร่

ถูกจับไปร้อยแปดสิบเก้าล้านเมตรคุณนิวว่ามันรอดไปกี่ล้านเมตร

ถ้าเอาห้าพันที่มันบอกมันกำลังการผลิตโรงงานต่างที่ผลิตได้ห้าพันล้านเมตรต่อปี
มันถูกจับไป๑๘๙แสดงว่ามันผ่านไปตั้งสี่พันกว่าล้านเมตร

อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของยาเสพติดที่จะผ่านแดนประเทศไทยไปสู่ที่อื่นกันด้วย

เป็นเรื่องราวที่คุณชุวิตได้รับการร้องเรียนมาในชูวิทย์เอาเรื่อง
เรียน ท่านท่านท่านผู้ชมครับ เรื่องเรื่องอะไรคุณชูวิทย์
การร้องเรียนเนี่ยมันก็มีการหลายช่องทางคุณนิวครับ
ร้องเรียนกับบางช่องทางก็อาจจะรับไว้นะครับ
ร้องเรียนกับผมผมก็ติดตามครับผมเป็นคน ติดตาม ค่ะ
อย่างกรณีที่บอกว่าเรามีบ้านอยู่อาศัยเนี่ยท่านผู้ชมก็คงมีบ้าน
ตอนนี้ดูทีวีไทยรัฐทีวีก็อาจจะดูในพื้นที่ต่างๆเหนือใต้ออกตก นะครับ ค่ะ
ดูด้วยความสงบดูด้วย สบายไงอยู่
หลังจากดูทีวีสักพักหนึ่งคุณนิวนะครับถ้าเป็นคนต่างจังหวัดเขาก็หลับเขาก็นอน
ปิดบ้านปิดไฟ นะครับรอนอนเนี่ยมันก็ต้องเงียบหน่อยใช่ไหม

แต่ปรากฏว่าที่ร่มเก้าเคหะร่มเก้าเนี่ย ที่เขาอยู่ตรงใกล้ๆกับโรงเรียนเกษม
บัณฑิตเขาร้องเรียนผมมีลูกมีเล็กเสียงไม่ได้หลับได้นอน
เพราะว่าไอ้ข้างทางเนี่ยดันไปเปิดผับซะใหญ่โตร้านซะใหญ่โต

คือตรงนี้แหละครับที่เป็นการประเทศไทยอีกแล้วครับ
เนี่ยดูคลิปนี้สิครับ เขาจะเอาลูก นอนเนี่ยแต่หนูว่าต้องไปรอดู
ใช่ไหมคะเนี่ย ได้นอนไหม จะพาลูกนอน
เดี๋ยวนะดิฉันพยายามจะฟังเสียงรอบข้าง

เปิดอย่างนี้ทุกวันทุกคืนตีสองตีสามไม่ได้หลับได้นอน
บางทียันเช้า เคหะร่มเก้าสน.มีนบุรี

อ้างว่าเป็นร้านอาหารนะฮะเปิดร้านอาหารขอขายเหล้าขายบุหรี่ นะครับ ค่ะ
และไม่ใช่เข้าสถานบริการนะครับ จริงๆมันปิดได้เที่ยงคืน มัน อ๋อ ค่ะ
ไม่ควรจะปิดถึงตีสองตีสามตีห้าเนี่ยแหละครับ

ผมเงียบไม่ได้เพราะผมดูหลักฐานแล้วเนี่ย

ถามว่าอย่าไปเปิดหน้าต่างเลยงั้นปิดหน้าต่างไป นะเอา อะไรที่อุดหูอุดไป ถามว่าสิทธิเสรีภาพอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะมีบ้านที่เงียบสงบกลางค่ำกลางคืนเขาอยากนอนลูกเขาต้องไปโรงเรียนช่วยได้ไหมคะ
แต่เช้า เรื่องต่างที่ร้องเรียนผมเนี่ยผมต้องกัดไม่ปล่อยถามว่าทำไมถึงปล่อยให้เป็นแบบนี้เขามี
ตำรวจเขาตำรวจเขายังไง บอกจะไปดูให้ไงแต่ก็ดูให้ดีขึ้นนะสามวัน

มีส่วนผสมกันสามอย่างถ้าจะเปิดสถาน

มันต้องมีค่ะ สองต้องมีสุรา

สามต้องมีอะไรครับ ไม่ใช่อ่าใช่ครับ อาหารนารีสุรา นารี ดนตรี
ถูกต้องครับถามว่าขาดไปอย่างใดอย่างหนึ่งอะสมมุติคุณนิวตัดไปสักอย่างหนึ่ง
อะไรสามอย่างที่ผมบอก ขายเหล้า ไม่เปิดดนตรี อันนี้ฉันตัดนารีแล้วกัน
คุณว่ามันมันมันจะ ขายเหล้า กลับบ้านสวดมนต์ดีกว่า
ครับไม่มีดนตรี มี นาลี มีผู้หญิง อะ ไม่ผู้หญิง มีเหล้า ไม่มี คนเสิร์ฟด้วย อ่า
ไม่สนุกหรอก คนเที่ยวเขาก็ต้องอยากได้สามอย่าง อืม กับมีดนตรี ถูกไหมครับ
ทีนี้ปรากฏว่าเมื่อสามอย่างนี้เข้ามาเนี่ยร้านที่ว่านี่คือร้านวันแล้ววันเล่า
วันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่า ก็ยังเสียงดังอยู่
คือเสียงดังอย่างนี้ถ้าผมพูดไปเขาเป็นการลงทุน
คนลงทุนก็บอกโอ๊ยผมทำไปโอ๊ยเนี่ยผมแย่แล้วเนี่ย
โดนร้องเรียนนะครับแต่ถามว่าเมื่อคุณคิดจะทำเนี่ย
คุณไม่ได้ดูเลยเหรอว่าชาวบ้านเขาอยู่เขาอยู่อย่างสงบสุข
มีหมู่บ้านมีอะไรต่างที่เขาอยู่รอบเนี่ย
ไปเปิดอย่างนั้นได้ยังไงเสียงดังแบบนั้นได้ยังไง
เพราะฉะนั้นรายการของเราเนี่ยก็เป็นรายการที่ผมจะต้องเอาเรื่องที่เขาร้องเรียนที่เขาเดือดร้อน
ค่ะ นะครับแล้วก็เห็นชัดผมก็ต้องส่งสายลับไป
ไปดูไปสอบถามไปถ่ายรูปไปอัดเสียงกลางค่ำกลางคืน
ต้องไปดูว่าเขาเปิดถึงกี่โมงนะครับ
ตีสามก็มีค่ะตีสี่ก็มี คุณชุวิตถ้ามีคนร้องถึงความเดือดร้อนมาแบบนี้
ทางร้านเองถ้าเขาอยากจะมีการชี้แจงอะไรอย่างเงี้ย จะชี้แจงไปทำไม
ก็เห็นอยู่ หรือแก้ไขเขาก็บอกเขาแก้ไขแล้วนะ
แก้ยังไงเอาเอาอะไรคอบไปเลยจะได้ร้านไม่ดัง
คือคือคนเนี่ยนะฮะเขาร้องมาก็หลายที่แล้ว
แต่หลายที่นั้นก็ไม่สามารถจะช่วยได้เพราะว่า
กฎหมายที่เรามีเนี่ยมันก็มันเป็นกฎหมายศรีถนนชัยแล้วครับ
ก็บอกว่าถ้าพรบสารบริการคุณก็บอกว่าเป็นร้านอาหารพอคุณเป็นร้านอาหาร
คุณไปขอเหล้าขายเหล้าขายบุหรี่นะครับขอเหล้าขายขายบุหรี่ขายอาหาร
ใบเขาเรียกใบสะสมอาหารขอจากเขต
ขอเหล้าขอบุหรี่ก็ขอจากเขตขอเสร็จคุณเปิดเป็นร้านอาหาร
พอเปิดไปมากคุณก็เปิดเพลงเปิดอะไร
จากเที่ยงคืนเป็นตีหนึ่งจากตีหนึ่งเป็นตีสองตีสองเป็นตีสามตีสาม

ผมบอกว่าจริงเนี่ยนะชาวบ้านเขาอยากร้องไหมคุณนิวคุณนิว
ถ้าเกิดคุณนิวมีบ้านอยากยุ่งไหมไม่อยากยุ่งหรอก

เดี๋ยวกลางค่ำกลางคืนขับรถมาแถวหน้าบ้าน

เพราะฉะนั้นถ้าคุณสงบทุกคนก็สงบครับ ค่ะ
ขายอาหารธรรมดาดีกว่าเปิดเพลงเบา
นะครับ หรือเปิดได้แต่ว่าแค่ขอให้อยู่ในกรอบ

แล้วคุณไม่ใช่สถานบริการถูกไหมครับ
สถานบริการตำรวจเขาก็ต้องไปตรวจ

มีเคาน์เตอร์มีทางหนีไฟห้ามไปอาวุธนะครับ

มีกฎหมายที่รองรับนะคะ
แต่ว่าที่เราเห็นปัญหาเกิดขึ้นทุกวันนี้

ก็จำเป็นต้องตีแสกหน้ากันล่ะค่ะคุณผู้ชม

พรุ่งนี้ก็คงต้องว่ากันใหม่ในเรื่องราวประเด็นต่างนะคะ
ติดตามกันต่อพรุ่งนี้วันนี้ลากันก่อน สวัสดีค่ะ